สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่อย่างแม่ตะเคียนยักษ์กันดีกว่าค่ะ
ใหญ่พอไหมมาดูกันดีกว่า

ที่วัดวังเลียงหมู่เจ็ดตำบลทุ่งแร้งอำเภอลอง
คือชาวบ้านเนี่ยเขาตามมาขอโชคขอลาบกันที่นี่

นี่จะแพนไปไม่ครบโอ้โหสุดนู่นเลยเหรอ
ค่ะคุณนี่แหละมาขอโชคกับแม่ตะเคียนใหญ่ยักษ์นี้นะคะ
มีชื่อว่าเจ้าแม่มัชชาวารี
มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในจังหวัดแพร่ค่ะคุณ
ยาวกว่านี้ก็แพร่แล้ว
โอ้ยังก็ ลากเสียงยาวไป

ว่ายาวยาวพอกับไอ้รถที่แบบเป็นรถใหญ่อะ
ที่แบบเอาไว้ขนรถยนต์ข้ามจังหวัดอะ

ยาวสิบเก้าเมตรนี่คือใหญ่มากคือทางวัดเนี่ยนำขึ้นมาจากลำน้ำยมนะคะ

แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบถูกรางวัลมาแก้บนกันไปมากมาย
ก็เลยโด่งดังขึ้นมามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น
และสำหรับครั้งนี้อย่างที่เห็นชาวบ้านมาถึงเอาแป้งมาถูเลยจ้า
เอามารูปเลยจ้าบางคนบอกว่ารูปแล้วเขามองเห็น
ชัดบังเลือนลางบังอันนี้ขึ้นอยู่กับสายตาและจินตนาการนะจ๊
ดูเห็นไหมเจ้าแม่เป็นลายจุดเลย

เจ้าแม่เป็นลายจุดเป็นโพกาดอทเป็นจุดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นจุดจุดแป้งไม่ถนัดไปจุดจุดจุดจุดธูปเสี่ยงทายก็ได้ ค่ะ ดีเหมือน กัน
เห็นแล้วบางคนบอกว่าฉันจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณนะจ๊ะ
ไม่ได้มาชี้นำมาบอกว่าอันนี้เป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนี้
เล่าสู่กันฟังเฉย
แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันดูแล้วกันนะคะ
มีโอกาสก็ลองไปเที่ยวกันดูไปที่แพร่ดู
แล้วก็บอกต่อเผยแพร่ข่าวสารกันต่อไป